คุณผู้ชมครับเมื่อคืนมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นวัยรุ่นเนี่ยแหละฮะ
เขาก็ดื่มเหล้ามาค่อนข้างเยอะครับแล้วเขาบาดเจ็บถูกแก้วบาดที่เท้า
เพื่อนก็เลยพาไปโรงพยาบาลจะไปทำแผลนะฮะ
พอไปถึงให้นั่งรอซักประวัติเออก็ไม่ยอมให้ถาม
จะให้ทำแผลก็ไม่ยอมให้ทำแผลเอะอะโวยวายจนคุมไม่อยู่
เพื่อนเขาก็พยายามจะห้ามเพื่อนด้วยกันเองค่ะห้ามไม่ไหวครับใช่
กระโดดถีบเพื่อนทีหนึ่งหลังจากนั้น
รบพอก็เข้ามาช่วยฮิ้วปีกออกไปอาการยังไม่สงบลงเลยนะฮะ
ไปดูคลิปภาพเหตุการณ์เลยครับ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

เนี่ยมาช่วยห้ามปรามเอาคนไข้ออกไปพอรปภมาถึงผู้ชายคนนี้ก็ยังโวยวายใส่ ไหนอะไรเสียหายตรวจ
แต่ผู้ชายในภาพก็ยังไม่หยุดนะฮะทางโรงพยาบาลเองก็เลยต้องโทรแจ้งตำรวจเข้ามาช่วยเจรจา

เพื่อนของกลุ่มผู้ชายคนนี้เองเดินทางมาถึงชี้แจงกับตำรวจว่า

ถ้ามีอะไรเสียหายเดี๋ยวจะยินดีรับผิดชอบและชดใช้ให้ทั้งหมด

ถ้าเกิดเมามาต้องมีคนที่มีสติควบคุมอาการ
แล้วก็คอยไปนั่งควบคุมสติอารมณ์ให้ด้วย
ถึงความปลอดภัยของตัวท่านเองแล้วก็คณะแพทย์ที่ทำการรักษาท่านนะครับ